มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับ
เมื่อหนุ่มพ่อค้ารถพ่วงหาบเร่ขายของที่อุดรธานี
ไม่พอใจที่น้าชายคอยล้อเลียนเรื่องความเป็นลูกติดแม่นะครับ
ถึงขั้นฆ่าน้าจนเสียชีวิต

จากข้อมูลของพยานในพื้นที่

ว่ากองขอนไม้ที่วางอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
เป็นจุดวิวาสระหว่างนายอารมณ์ศรีเสนา

ก่อนที่ผู้เป็นหลานอย่างนายอารมณ์จะบันดาลโทษะ
หยิบท่อนไม้ตีใส่ท้ายทอยของนายอภิวัตรจนล้มลงหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนปมที่เกิดเหตุนั้นหลายคนยืนยันว่าผู้ตายไปหยอกล้อกับหลานชายว่าเป็นลูกแง่ติดแม่
ทีมข่าวสืบเสาะหาข้อมูลจนพบว่าปมเหตุของเรื่องนี้มาจากการหยอกล้อเรื่องลูกแง่จริงๆ
โดยนายทวีสุวรรณธาลุงของน้าหลานทั้งคู่ยืนยันว่านายอารมณ์
เดิมทีนั้นอาศัยอยู่กับแม่มาตั้งแต่กำเนิด
โดยตลอดเวลาของการใช้ชีวิตในอารมณ์จะทำงานหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูแม่
และไม่เคยคลาดสายตาจากผู้เป็นแม่เลย
โดยที่ในอารมณ์นั้นไม่เคยมีแฟนหรือคิดจะไปตั้งหลักปักฐานกับสาวใด
จึงทำให้นายอภิวัฒน์ผู้เป็นน้าจึงนำเรื่องราวเหล่านี้มาหยอกล้อหลานเป็นประจำ
โดยที่หลานชายก็ไม่ชอบและทั้งคู่มักจะชกต่อยกันเป็นประจำ
หากนายอารมณ์ถูกล้อว่าเป็นลูกแง่
ถ้าเป็นบุญประเพณีบุญสงการบุญอะไรก็ได้
ถ้ากินเหล้ามันมีเรื่องกันอยู่มันเคยชกเคยต่อยกัน
แต่ไอ้คนคนน้องเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกสู้ไอ้คนพี่ไม่ได้
คนที่ตายเนี่ยเป็นเป็นน้ามีศักดิ์เป็นน้า
มีข้อมูลก่อนเกิดเหตุว่านายอารมณ์ได้กำเงินมาจากการขายของ หนึ่งพัน บาท
และเอาไปให้แม่ในบ้านแต่แม่ได้กลิ่นเหล้าขาว
ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันภายในบ้าน
อารมณ์จึงน้อยใจผู้เป็นแม่และเดินออกมานั่งข้างบ้าน
ก่อนจะเดินไปช่วยยายข้างบ้านตัดต้นลำไยทำฟืน
ระหว่างนั้นน้าชายอย่างนายอภิวัฒน์ก็เดินออกมาจากบ้านของตัวเอง
ก่อนที่จะมีการเข้าไปต่อว่าหลานชายว่าไง
ไอ้พ่อค้าผักเน่า ไปอ้อนอะไรแม่ไอ้ลูกแง่
ป่านนี้ยังไม่มีเมียอาศัยกินอยู่กับแม่
และด้วยถ้อยคำสุดเหยียดหยามนี้
ทำให้หลานชายอย่างในอารมณ์โกรธสุดขีด
หยิบท่อนไม้ฟาดเข้าที่ท้ายถอยผู้เป็นน้า
จนล้มลงตรงหน้า บักอันนี้ก็เลยลุกขึ้นมากาย
เมื่อเหตุการณ์จบลงนายอภิวัฒน์ถูกญาตินำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่นายอภิวัฒน์จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนในอารมณ์ก็ยืนรอให้การกับตำรวจโดยที่ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ทำให้คดีนี้เจ้าหน้าที่สามารถปิดคดี
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพในทันที
ก่อนจะมีการนำตัวในอารมณ์ฝากขังต่อสารฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน